ความสำเร็จต่อเนื่องของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับที่ถูกพูดถึงกันควบคู่กับฟุตบอลไปเลยครับ
เจอกับทีมชั้นนำของโลกนะครับแต่ว่าทีมไทยเนี่ยโอ้โหถือว่าเกือบจะชนะสี่เกมด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็การชนะสามแพ้หนึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต่อยอดความสำเร็จแล้วก็การสร้างทีมในอนาคตกับผู้เล่นที่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ถือว่าพร้อมจะก้าวขึ้นมา
เป็นกำลังหลักอยู่ได้สักพักแล้วนะครับก่อนที่จะมาฉายแววในครั้งนี้จากการได้โอกาสเต็มๆจากการถอนตัวเลิกเล่นของทางรุ่นพี่เจ็ดเซียนนะครับ
ก็ออกเดินทางนะครับจากตุรกีไปยังประเทศฟิลิปปินส์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันสนามสองต่อเลย
ส่วนทัดดาวนึกแจ้งครับคนที่นั่งรถเข็นอยู่เนี่ยนะครับอีกหนึ่งกำลังสำคัญของทีมไทยจะแยกกลับมาครับ
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณเอวส่วนล่างนะครับที่มีการหักของกระดูกนะครับ อืมเป็นกระดูกกระดูกสันหลังนะครับ
ทีมแพทย์ก็จะรักษาแบบไม่ต้องผ่าตัดนะครับ
ว่าใช้เวลา หกถึงแปด สัปดาห์แล้วก็จะเดินทางกลับถึงไทยในช่วงเช้าวันนี้
เวลาเจ็ดโมงนี่แหละครับที่ผ่านมานัดต่อไปนะครับ
ทีมไทยเจอแคนาดาครับเป็นทีมแรกในวันที่สิบสี่มิถุนายนเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
ก็ขอให้หายไวแล้วครับสำหรับน้องแนนส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลยุวชนหญิง
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบสี่ที่จังหวัดนครปฐมครับ
รอบแรกกลุ่ม เอ ไทยเอาชนะอุซเบกิสถานไปสามเซตรวดนะครับ
เซตหนึ่งเซตสองเซตสามเนี่ยยี่สิบห้าสิบเจ็ด ก็เอาทีมอันดับหนึ่งถึงสี่ของรายการ
เป็นตัวแทนของเอเชียไปแข่งขันวอเล็กบอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกนะครับ